ทุกผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยแถวแยกเมืองทองนะฮะพื้นที่
นนทบุรีนะครับมีเด็กหนุ่มคนหนึ่งอายุสิบสี่ปีเขาซ้อนจักรยานยนต์ไปกับเพื่อน
ตอนที่ไปติดไฟแดงอยู่ไปเจอพ่อของคู่กรณีที่เป็นวัยรุ่นรุ่นเดียวกัน
เขาเป็นวินจักรยานยนต์รับจ้างเห็นเด็กคนนี้ก็ ปรีเข้ามาหากลางแยกไฟแดงเลยนะฮะ
เอาเรื่องเด็กเด็กก็วิ่งหนีพอเด็กวิ่งหนีเกิดอะไรขึ้นไปดูนะครับ
ถูกชนปึ้งเข้าไปเลยฮะ คือจังหวะนี่เด็กหนุ่มคนนี้วิ่งหนีมาเนี่ย
พ่อเพื่อนที่เป็นคู่กรณีกัน รถคันนี้เข้ามาทางซ้ายเขาก็ไม่เห็นนะโผล่มาทางขวาไงใช่ไหม
ที่มีรถจอดติดไฟแดงอยู่นะครับก็เลยชนเข้าไปอ่านี่เป็นกล้องหน้ารถของ
คุณจิรวัตรนะครับ เด็กผู้ชายคนนี้นะฮะวิ่งข้ามถนนแล้วก็ ตัดหน้ารถพอดีนะครับ
ก็บาดเจ็บนะฮะ เขาก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลกัน
นะ นี่ล่าสุดอาการยังแบบมึนๆงงๆรอสแกนสมองอยู่นะครับ ส่วนรถคันที่พุ่งชนเข้าไปก็กระจกหน้ารถแตกนะฮะ
กู้ภัยก็มาช่วยสมมุติชื่อน้องบอยก็แล้วกันนะเด็กชายบอยอายุสิบสี่ปีคนเจ็บนะครับ มีศีรษะมีแขนมีขานะครับเจ้าตัวบอกว่าเพิ่งไป รับน้องกลับจากโรงเรียน
พอเห็นเนี่ยบอยบอกเขาลงจากรถปรีเข้ามาถามผมเลย บอกมึงมีปัญหาอะไรกับลูกกู
แล้วก็ชากบอยลงจากรถบอยบอกผมเห็นท่าไม่ดีวิ่งหนีฮะ วิ่งหนีแล้วก็ถูกรถชน ค่ะ
เสื้อเขียว
นาทีเมื่อวานนี้นะครับทุกผู้ชมครับ จักรยานยนต์คันของบอยเนี่ยอันนี้ตอนรอ
วิ่งหนีนะมาแยกแล้วแล้วพอวิ่งวิ่งวิ่งวิ่งไปเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งเขาเขาเป็นเลนซ้ายไง
ข้ามข้ามแล้วฝั่งนู้นเข้ามาเลนซ้ายเห็นไหมฮะ ข้ามคันนี้ปึ้ง โอ้ย คือถ้าดูภาพมุมนี้น่ากลัวนะ ค่ะ
โชคดีที่ไม่เจ็บหนักกว่านี้นะ เนี่ยเนี่ยจังหวะตรงเนี้ย คือคนขี่จักรยานยนต์คันของบอยเนี่ย
ชื่อไม้อายุสิบหกนะครับแล้วก็มีน้องสาวอายุหกขวบนั่งตรงกลางบอยนั่งท้ายสุดที่บอยบอกไปรับน้องกลับจากโรงเรียน
วินจักรยานยนต์รับจ้างเดินมาที่รถเนี่ยมาดึงตัวบอยไปเนี่ยไปที่วินเนี่ยนะฮะ
แล้วคนที่ก่อเหตุก็คือคนล็อกคอบอย นะ ก็พยายามจะพาบอยเนี่ยเดินไปที่หลังวิน
อยก็เลยวิ่งหนีนะครับท่านผู้ชมครับ กล้องหน้ารถ ดูอีกทีนึงได้ไหมหน้ารถคันที่เป็นเจ้าของคลิปเจ้าของกล้องนะครับ
จังหวะตรงเนี้ยที่บอยวิ่งวิ่งวิ่งวิ่งวิ่ง แยกนี้เขา เลนนี้เข้ามากันได้อยู่ใช่ไหมฮะ
ปึ้งเข้าไปอย่างนี้เลย เราไปที่บ้านของบอยนะครับทุกผู้ชมครับ อ่าก็ นี่ฮะ บอยมาจากโรงพยาบาลแล้วนะครับ
กลับมาอยู่ที่บ้านแล้วนะครับ บอกว่าวินจักรยานยนต์ที่มาลากบอยลงไปจากรถจักรยานยนต์ของพี่ที่ขี่มาด้วยกันที่บอยซ้อนมาเนี่ย
คือพ่อของเตย เตยเนี่ยเป็นเพื่อนผู้หญิง บอยไม่มีปัญหาอะไรกับเตยหรอกแต่บอยมีปัญหากับแฟนของเตย
พอไปถึงจุดเกิดเหตุก็เจอ พ่อของเตยเนี่ย มาล็อกคอนะฮะโดยมีวินจักรยานยนต์คันอื่นเนี่ยมาด้วยมาล้อมอยู่ สามสี่ คน
บอยบอกว่าพ่อของเตยยังชักมีดมาขู่ด้วยแล้วตบหน้าบอยไปทีนึง เห็นชักมีดมาถูกตบหน้าผมก็กลัวผมก็วิ่งหนีวิ่งข้ามถนนวิ่งไปเรื่อยบอยบอกอะ อืม

แล้วก็ล้อมผมประมาณสามสี่คนครับ แล้วก็ถือมีดออกมาขู่ครับ
พ่อพ่อของผู้หญิงครับ อ่าแล้วไงเหตุการณ์ไงต่อ แล้วก็ตบหน้าผมครับ ทีเดียว ตบกี่ที

ห้องฉุกเฉินแพทย์ก็สแกน

เพื่อดูความผิดปกติ ตอนนี้รอผลอยู่

แพทย์ก็ให้ยามากินแล้วก็ให้กลับมาดูอาการที่บ้าน
เสียค่าใช้จ่ายไปในขณะนี้ก็หมื่นสาม
หัวยังบวมยังปวดหัวเจ็บข้อเท้าเจ็บหลัง

วินจักรยานยนต์รับจ้างที่มาไล่ทำร้ายน้องชาย
จนทำให้วิ่งหนีแล้วก็ถูกรถชนเนี่ยฮะ